ประชาชนต่างจังหวัดนะครับหลากหลายพื้นที่ต่างก็ร่วมใจกัน
ทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
อย่างเช่นที่จังหวัดชนบุรีครับร้านกาแฟร่วมกับชาวชุมชนบางปลาสร้อยนั้น
แจกอาหารเครื่องดื่มฟรีนะครับ เจ้าของร้านกาแฟในกวง
ร่วมกับชาวชุมชนคลองบางปลาสร้อยตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ร่วมกันทำความดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยการนำอาหารและเครื่องดื่ม
พร้อมทั้งแจกริบบิ้นสีดำให้กับชาวบ้านในพื้นที่และผู้ที่ผ่านไปมาครับ
นายธวัชชัยทรัพย์ทวีพงศ์หรือว่าในขวงอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี

ปลื้มใจที่เคยเป็นรองประธานลูกเสือชาวบ้านจังหวัดชนบุรีรุ่นที่ เก้าสิบเอ็ด
เคยได้รับพระราชทานของจากทางสำนักพระราชวัง
เป็นภาพพระบรมศาสติสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
จึงร่วมกับชาวชุมชนจัดเลี้ยงอาหารฟรี
เพื่อทำความดีถวายแด่พระองค์ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
ส่วนที่สถานสงเคราะห์คนชราจังหวัดมหาสารคาม
สำนักงานประกันสังคมจังหวัดมหาสารคาม
นำข้าราชการ พนักงาน เจ้าหน้าที่ จัดกิจกรรมทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โดยมีพิธีลงนามแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
เจริญจิตตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศล และร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
ก่อนที่จะยืนสงบนิ่งเป็นเวลานานหนึ่งนาทีนะครับพร้อมแจกริบบิ้นดำและกระติกน้ำ
รวมทั้งเลี้ยงอาหารกลางวันแก่ผู้สูงอายุในสถานสงเคราะห์คนชรามหาสารคามด้วยครับ
ส่วนที่บริเวณทุ่งนาของนายบุรินทร์ศรีคำผาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบสาม บ้านโคกสว่างนาดี
ตำบลโพนงาม อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี มีชาวบ้านพร้อมทั้งหน่วยงานต่างๆ ในพื้นที่
ร่วมมือร่วมใจกันลงแขกเกี่ยวข้าวในที่นาของนายบุรินทร์จำนวน สิบสอง ไร่ครับ
เพื่อเป็นการทำความดีถวายในหลวงรัชกาลที่ เก้า และร่วมสืบสานประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว
รวมทั้งเป็นการช่วยเหลือชาวนาอีกด้วยครับ